ดูข่าวสารในด้านอื่นกันต่อนะครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะครับ
บ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะฮะมีผู้หญิงวัยห้าสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในบ้านพัก
ไปตรวจสอบแล้วสภาพศพไม่มีบาดแผลอะไรนะครับ
แต่ว่าท่อนล่างเนี่ยเปลือย มีหมอนปิดที่ใบหน้า
ที่ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่อาจดื่มสุราจนเมาแล้วก็ช็อกเสียชีวิตนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ชุดกู้ภัยก็ไปด้วย
เตียงนอนชั้นล่างของบ้านพบศพนางสาวสุกัญญาดีเจริญอายุห้าสิบเอ็ดปี
สภาพศพเสื้อยืดเนี่ยถลกขึ้นไปจากหน้าอกนะฮะส่วนเสื้อยกทรงก็ถอดวางอยู่ข้างลำตัว
ท่อนล่างเปลือยเปล่ามีหมอนปิดที่ใบหน้า
แพทย์ระบุว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนมีคนพบศพนะครับ
ลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายชื่อว่านางสาวพรวิลัยดีเจริญอายุหกสิบปี
บอกว่าผู้ตายเคยมีครอบครัวแต่ว่าชีวิตคู่ล้มเหลวก็เลิกกับสามีมา
มานานแล้วไม่มีลูกด้วยกันหลังจากที่เลิกกับสามีมาผิดหวังจากความรัก
ก็หันมาดื่มสุราเปลี่ยนจากคนละคนไปเลยนะครับ
จากหน้ามือเป็นหลังมือที่เคยตั้งใจทำมาหากินก็ดื่มเหล้าเป็นประจำ
แล้วก็ไม่ไปทำงานนะครับญาติพี่น้องก็สงสารก็ช่วยกันดูแลหาข้าวหาน้ำให้อยู่ที่บ้าน
ไม่ไปทำงานนะครับญาติพี่น้องก็สงสาร
ก็ช่วยกันดูแลหาข้าวหา

ทำให้ในบ้านของผู้ตายเองก็ไม่มีทรัพย์สินมีค่าอะไรไม่แน่ใจว่าจะมีคนร้ายเข้ามาแล้วมาก่อเหตุอะไรแล้วข้าวปิดปากหรือไม่
ก่อนหน้านี้นะครับญาติบอกว่าผู้ตายเคยบอกว่าปวดหัวก็เอายาให้กินก่อนหน้านี้นะครับญาติบอกว่าผู้ตายเคยบอกว่าปวดหัวก็เอายาให้กิน
เมื่อวานนี้เพื่อนบ้านก็ยังเห็นเดินอยู่ภายในบ้านเมื่อวานนี้เพื่อนบ้านก็ยังเห็นเดินอยู่ภายในบ้าน
เหตุการณ์ตายนั่นคืออะไรและนานมาแล้ว
เคยมีคนร้ายบุกเข้ามาขโมยกระถางทูบ
ทองเหลืองสมัยโบราณไป
ทำให้ในบ้านของผู้ตายเอง

ไม่แน่ใจว่าจะมีคนร้ายเข้ามา
แล้วมาก่อเหตุอะไรแล้วฆ่าปิดปาก
หรือไม่ก่อนหน้านี้นะครับญาติบอกว่าผู้ตาย

กินเมื่อวานนี้เพื่อนบ้านก็ยังเห็นเดิน
ภายในบ้านแต่มาวันนี้เข้ามา
หาพบว่านอนเสียชีวิตอยู่แล้ว
คือป้าไปดูครั้งแรกคิดว่าเขาเมาคือป้าไปดูครั้งแรกคิดว่าเขาเมา

เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะดื่มสุราจนเมาหนักแล้วก็ไม่ได้สวมเสื้อผ้าตอนนอนนะครับจนเกิดอาการช็อกเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดนะครับเพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ